ได้เวลาแล้วครับพี่น้องครับ
กับแคมเปญเบาแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
อย่ารอช้าวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดี
แงนแงนแงนแงน ไปกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค แจกแล้ว
กับแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง ก็ดีใจครับ ครับดีใจ แล้วส่งฝาชิงโชคนี่ทั้งหมดกี่ฝาครับ จักรยานยนต์ที่ได้มาเนี่ยจะนำไปต่อยอดหรือใช้งานยังไง สองฝาครับ อาจจะขี่ไปทำงานหรือถ้ามีอาชีพเสริมก็อาจจะแบบเอาไป

เพียงดื่มเครื่องดื่มคาราบาลแดงและคันโซคูณสอง

เพราะผู้โชคดีคนต่อไปอาจเป็นคุณ

โอ้โห เอาคุณช่วยไปคุยกับอีกคนนึง
คอจะหักแล้วนู่นคอจะหักแล้วนู่น

ทำไม เรื่องความเป็นตัวแม่อย่างเงี้ยเหรอ
ได้ไหมเป็นตัวแม่ได้ไหมสองคนเป็นตัวแม่ได้
ถ้าเรื่องของวัยวุฒิแล้วก็คุณสองคนตัวแม่แน่นอนอยู่แล้วล่ะ
อ๋อเป็นตัวน้าเฉยไม่ได้หรอ

พวกคุณก็สวยเหมือนดวงจันทร์นะ
ดวงจันทร์ก็คือบางวันก็เต็มบางวันก็ไม่เต็ม

โถเอ้ยเอาอย่างนี้ละกัน

แต่เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันเพราะว่าอะไร
มอเตอร์ไซค์ที่พวกคุณเห็นอยู่เนี่ยเห็นไหม
เขาเอาไว้แจกแจกให้กับผู้โชคดี
แล้วที่สำคัญมอเตอร์ไซค์แบบนี้
เวลาขี่เนี่ยนะ มันต้องเหล่ท่อ อ่า
แล้วเมื่อไหร่หนอจะได้หล่อเท่
เลอะเทอะไปไปเดี๋ยวช่วยทำงาน
อยู่คนเดียวไม่ไหวแล้วปล่อยไว้นานไม่ได้แล้ว

มายังไง จะได้ได้ยังไง มา เรื่องราวที่เป็นสาระ ไม่ต้องเล่าแล้วเงี้ย ยัง
จะบอกแบบนี้นะครับว่ากิจกรรมของทางคาราบาลแดงเนี่ย
เขาทำมาเพื่อช่วยเหลือคนไทยอย่างแท้จริง
อย่างแรกเขาก็ยืนพื้นยืนราคาสิบบาทเท่าเดิมกับคาราบาล
แล้วที่สำคัญใครที่ได้รถมอเตอร์ไซค์แบบนี้ไปแล้วก็มันสามารถเอาไปต่อยอดสร้างอาชีพได้
แล้วถ้าเกิดว่าได้รางวัลใหญ่ลุ้นล้านลุ้นล้านที่บอกว่าลุ้นล้านสามครั้งรวมมูลค่าสามล้าน
นั่นคือพลิกชีวิตได้เลยนะครับเนี่ย แน่นอนแน่นอนแล้วใครจะเป็นคนโชคดี
คนนั้นแล้วก็ไม่ต้องรออีกต่อไปไปพบกับผู้บริหารคาราบาลแดงที่จะแจกโชคเลยค่ะ
คุณประสบโชคอินทรสูตร โอ้ ยินดีด้วยค่ะ

เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลยติดตามรายการตลอดข่าวของเรา
อย่าลืมนะเก้าโมงครึ่งมีนัดกันแบบนี้ค่ะ ครับ

กับกิจกรรมดีๆบาวแดง ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง และจะร่วมกิจกรรมกันได้อย่างไร ไปดูกติกากันค่ะ กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน ง่ายๆ เพียงส่งฝาคาราบาวแดง
เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน ตามร้านค้าที่
ร่วมรายการ หรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที